ทุกอย่างแพงแบบนี้ตั้งต้นมาจากหมู
พอคนหนีจากหมูไปกินไก่ไก่มันก็แพงขึ้น

ทีนี้ไอ้ข้าวกล่องที่เรากินกันเนี่ย
แล้วแต่เมนูเนี่ยยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท

ขอขึ้นกล่องละห้าบาท
กลายเป็นว่าพวกเราผู้บริโภคแบกรับเต็ม
แล้วใครจะลงมาช่วยล่ะเนี่ย
จากเดิมสมมุติกล่อง ยี่สิบ ขอขึ้นแล้วนะ ห้า บาทเป็น ยี่สิบ
ไอ้กล่อง๒๕ขอขึ้นอีกห้าบาทเป็นสามสิบบาท

กล่องละห้าบาทในทุกเมนู

ก็เนี่ยขายอยู่ตลาดเย็นขุนวิชัยเนี่ยที่กะบินบุรีที่ปราจีนเนี่ย
ก็มันไม่ไหวเหมือนกันตั้งแต่หมูแพง

หมูแพงแล้วเอาไข่ยังแพง

สุดท้ายแบกไม่ไหวมันแพงขึ้นมาพร้อมกัน
ต้องขอปรับขึ้นกล่องละห้าบาท
ถ้ามีไข่ดาวก็ต้องเพิ่มอีกนะครับคุณผู้ชม
นะฮะก็คือแน่นอนสุดท้ายผลกระทบ

พวกเราต้องควักเงินเพิ่มแล้วนะฮะตอนนี้
ส่วนที่ชนบุรีครับราคาไก่ที่มันขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ชม
ส่งผลกระทบเต็มกับร้าน

ร้านไม่ประกาศปรับราคายอมแบกต้นทุนเอง
แต่ไม่แน่ใจว่าจะอั้นได้อีกนานเท่าไหร่
นะฮะอย่างร้านขายอาหารที่ชื่อว่าเรือนบางปลาสร้อยเนี่ย
คุณสุริยันสาธิกาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ขึ้น
นะฮะแต่ตอนนี้ไข่ขึ้นราคาไปผลกระทบมันเกิดกับร้านเยอะ
แผงหนึ่งขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
นะฮะจริงแล้วไอ้หกบาทเป็นราคาหน้าฟาร์ม
แต่ว่าเวลาไปซื้อเป็นแผงมันแพงมันแพงไปเป็นสิบบาทสิบห้าบาทเหมือนกันนะฮะ
บางร้านเพราะก่อนหน้านี้ทุกร้านต้องแบกรับเรื่องของราคาหมูมาก่อนเป็นเดือนแล้ว
ทุกร้านทนได้กำไรน้อยมาตลอดแต่พอไปเจอไข่แพงอีก
ประชาชนตาดำหาเช้ากินค่ำก็สู้ไม่ไหว
จึงอยากเรียกร้องดังไปยัง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

เรียกร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

นะฮะนั่นแหละฮะคุณจุลินครับ
แต่ก็ทุกอย่างขึ้นไม่หยุดเลย
ทั้งเนื้อหมูก็ดีไข่ไก่ก็ดี
โดยเฉพาะไข่ไก่เนี่ยน่าจะชะลอไว้ก่อน

อย่างนี้ต้องมีส่งไปถึงรัฐมนตรี

ว่าควรที่จะควบคุมราคาอาหารให้มันยุติธรรมพอเหมาะพอควร
ไม่ใช่ว่าขึ้นขนาดนี้แล้วร้านค้าจะอยู่ยังไง

แต่ว่าค่าแรงมันยังเท่าเดิมครับมันเกิดผลกระทบ
เพราะว่าเงินรายวันใช้จ่าย
หรือว่ารายเดือนมันอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันครับ

เพราะว่ายังไงก็ไม่รู้จะหาตังค์มาจากไหน
เพราะว่าในเมื่อค่าคลองชีพมันสูงขึ้นแล้ว
เงินเดือนยังเท่าเดิมครับ คือจะฝากไปที่คุณจุรินทร์อย่างเดียวไม่ได้ฝากไปที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนด้วยรัฐมนตรี เกษตรใช่ไหมคะ ดูเรื่องหมูดูเรื่องไก่ดูเรื่องไข่ใช่ไหม เออ แล้วนี่ค่ะ ใชค่ะ นั่นไง อ๋อเกษตรฮะโรคต่างๆที่มันมาเนี่ย ด้วยกันนะ ใช่ ฮะ ทั้งระบบเลยแหละว่า คือจริงๆต้องรู้ล่วงหน้าอยู่แล้ว ว่าโรคมัน่ เริ่มมาแล้ว นะต้องเตรียมตัวรับมือไว้นะครับ